เรื่องนี้แหละยังอยู่ในวงงานแต่งของน้องชามเนี่ย

เดินทางมาร่วมยินดีกับงานวิวาของเพื่อนสาวสุซี่อย่างชามไอวารินค่ะ
นั่นก็คืออีกหนึ่งสาวเลยคนสวยเหมือนกัน

ไม่ลืมที่จะมาอัปเดตหัวใจให้ฟังว่าตอนนี้เป็นสีชมพูอีกแล้วล่ะค่ะ
ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับความสัมพันธ์หวานชื่นของน้องสาวร่วมวงการสุดซีอย่างชามไอวรินจนเข้าสู่ประตูวิวาห์
กับแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวไปเรียบร้อยแล้ว
พอนักข่าวถามถึงว่าแล้วหัวใจของตัวเองล่ะเป็นสิรานีให้คนอื่นตัวเองเป็นยังไงบ้าง
อุ้มลักษณะก็แย้มบอกว่าตอนนี้นะฮะอกที่เคยเดาะหืม

อุ้มบอกว่าก็มีคนพูดคุยมาด้วยแหละสี่เดือนแล้ว
มันก็แบบโดนทำร้ายซ้ำมานะ
อยากจะให้ชัวร์ๆแล้วก็ค่อยแบบว่ามาเปิดเผยโฉมหน้าแบบอาจจะอัพลง ไอ จี อะไรก็ว่ากันไปนะคะ
ก็บอกว่าถ้าเห็นรูปคู่ปุ๊บก็คนนี้แหละหวานใจคนใหม่แต่ว่ารอไปก่อนนะคะ
ความรักตอนนี้เป็นยังไงบ้างเหรอคะก็อยู่ไปเรื่อย
อยู่ไปแบบไม่ได้คาดหวังอะไรในเรื่องของความรักมากนะตอนนี้ค่ะคืออุ้มเองก็ ก็เจ็บมาเยอะเนอะ
ก็เลยรู้สึกว่าถ้านะวันหนึ่งมันเจอคนที่ใช่จริงมันก็คงจะเป็นคนนั้นแหละ
ก็มีคนที่เราคุยด้วยอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยดูไป
อุ้มชอบคนนอกวงการค่ะส่วนมากก็จะเป็นคนนอกวงการนะคะ
ก็สักระยะหนึ่งค่ะ กี่เดือนบอกได้ไหม

ดูไปเรื่อยค่ะตั้งแต่คนที่แล้วอะค่ะ
ก็ไม่เคยลงโซเชียลเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่ารู้สึกว่าการที่เราลงโซเชียลมาก
เรื่องของความเป็นส่วนตัวเนี่ยบางทีเนี่ย
มันก็ไม่ได้มีผลดีต่อความที่เราเป็นลูกผู้หญิงด้วย
สมมุติถ้าเลิกกันไปเราต้องมานั่งตามลบรูปเขาในไอจีต้อง
แล้วเราก็ไม่สามารถลบรูปเขาจากอินเตอร์เน็ตได้
ถ้าคนไหนที่อุ้มลงสื่อคนนั้นคือคนที่อุ้มมั่นใจว่า